เอาล่ะคำแรกพาไปนครสวรรค์ไปกินตื่นมามันต้องหิวท้องมันต้องร้อง

ถูกต้องไปกินข้าวเหนียวหมูร้อนกันหน่อยอยู่ที่ริมถนนในจังหวัดนครสวรรค์
เป็นรถพ่วงข้างแบบนี้เปิดแป๊บเดียวหมดเกลี้ยงเลยครับ
รับรองได้ว่ากลิ่นหอมต้องโชยเรียกคนแน่
หมูแผ่นหมูกรอบหมูส้มมาหมดเลยอันนี้เป็นร้านข้าวเหนียวเจ้าอร่อย
รถจักรยานยนต์พ่วงข้างไม่ใช่ร้านใหญ่โตอะไรนะคุณผู้ชม
เขาไปจอดขายอยู่ริมถนนมาตุลีตรงข้ามกับสำนักงานการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัดนครสวรรค์
คืออยู่ที่ตำบลปากน้ำโพอำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์
ได้กลิ่นแล้วเนี่ยมันมันอดใจไม่ไหว คือท้องมันร้องอะค่ะมันเรียกร้องเหลือเกิน มันหอมมากมีเมนูหลักนะ
หมูส้มก็จะเปรี้ยวๆหน่อยนะหมูส้มหมูแหนมหมูแผ่นมีไก่ทอดกรอบ นะฮะแล้วก็ข้าวเหนียวนึ่งจนนุ่มหอมกลิ่นใบเตยเขาบอกว่าโอ้โหผ่านไปแล้วแตะจมูกทันทีนะครับ
ขายเนี่ยถูกมากกล่องละ ยี่สิบห้า บาท ใส่กี่อย่างก็ราคาเดียวกันหมดเลยนะครับ นายมานพวงเดือนเจ้าของ ซึ่งเป็นพ่อค้าขายข้าวเหนียวหมูส้มอันนี้บอกว่ามาขายทุกวันทุกเช้า ลูกค้าก็มีนักเรียนนักศึกษาพนักงานออฟฟิศคนทั่วไป เขามาขายแค่แบบ คือไม่ถึงชั่วโมงอะ หค่ะ อืม อนุญาตให้กลับบ้านได้ มดเลยกลับ บ้านได้ กลับบ้านนอน ขายมาห้าปี กระแสตอบรับดีมากคุณผู้ชมดีเหลือเกินอันนี้หมู
ส้มตรงกลางเห็นไหมน่ากินมากนี่นี่นี่นี่อันนี้คือจะเปรี้ยวหน่อย เออคล้ายๆแหนมแต่มัน อ๋อนี่คือที่เรียกกันว่าหมูส้ม
หมูส้มหมูแหนมอะไรอย่างเงี้นะฮะคือใครสนใจก็อุดหนุนกันได้นะ
เอาเมนูหลักๆมาให้คุณผู้ชมลองทำทานดูไปนครสวรรค์ถนนมาตุลีตรงข้ามกับการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะครับ